เจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีแล้วติดตามข่าวสารกันต่อนะครับ
พี่ปูพงศิษย์เขาไปเปิดเวทีคอนเสิร์ตในงามฤดูหนาวที่จังหวัดลำปาง
ปรากฏว่าสิ่งที่หลายคนก็คาดการณ์ไว้แล้วก็เตรียมการป้องกันไว้เป็นอย่างดี
เวลามีคอนเสิร์ตของพี่ปูพงศิษย์ก็คือเรื่องของการตีกัน

ของวัยรุ่นแล้วมีการตีกันจริงนะครับ
เป็นวัยรุ่นลำปางยกพวกตีกันหน้าเวทีจนเวทีคอนเสิร์ตนั้นต้องยุติการแสดงกลางคันเลยนะครับ

ภาพความชุลมุนวุ่นวายที่สนามกีฬาจังหวัดลำปาง
ตำบลบ่อแฮ้วอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ
บริเวณหน้าเวทีคอนเสิร์ตงามฤดูหนาวและของดีนครลำปาง
ซึ่งมีการแสดงคอนเสิร์ตของคุณปูพงศิษย์คัมภีร์

ก็มีกลุ่มวัยรุ่นและชาวบ้านเนี่ยมาชมคอนเสิร์ตกันเต็มด้านหน้าเวทีกว่าพันคน เขาว่าอยากจะมีความสุขกัน โอ้มาดูพี่ปูกันนะนะ ใช่นะครับซึ่งระหว่างที่พี่ปูพงษ์สิทธิ์เนี่ยร้องเพลงอยู่บนเวทีนั้นได้มี เนี่ยเยอะนะค่ะ นาน ๆ จะมาที
กลุ่มวัยรุ่นก่อเหตุทะเลาะวิวาทอยู่หลายครั้งทำให้ทีมงานของคุณปูและก็เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องขึ้นไปคอยสังเกตการอยู่บนเวทีเป็นระยะระยะแล้วก็ควบคุมระวังป้องกันเหตุอยู่ด้านล่างอีก เจ้าหน้าที่หลายคนเลยนะ ระหว่างที่คุณปูกำลังร้องเพลงหนุ่มพเนจร ค่ะ ค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งที่หน้าเวที
และยังคว่างปลาสิ่งของใส่กันนะครับ
จนคุณปูต้องหยุดร้องเพลงกระทันหันพร้อมประกาศว่า
พี่น้องอย่าคว่างปลาของเดี๋ยวจะโดนเด็ก

คุณปูพงศิษย์ประกาศอีกครั้งว่า
พอแล้วครับค่อยทยอยกันกลับบ้านดูแลเพื่อนของเราด้วย

เจ้าหน้าที่สหมาจับมาแยกกันแล้ว
คือคอนเสิร์ตยังเดินดำเนินต่อไปได้

เพราะมันเป็นความสุขของคนอื่นที่เขาเข้ามาดูคอนเสิร์ตกันนะฮะแต่คราวนี้พี่

แล้วก็กรูเข้าตะลุมบอลกันอีกครั้งเลยนะฮะ
แล้วก็เป็นความชุลมุนวุ่นวายที่เห็นนะครับ
เหตุการณ์คลี่คลายลงเพราะว่าตำรวจสพเมืองลำปาง
เจ้าหน้าที่ทหารอาสากู้ภัยแล้วก็ทุกภาคส่วน
สามารถควบคุมตัววัยรุ่นได้๑คน
คือนายสายฟ้ายานกูลพร้อมของกลาง

หลังใช้ฟันเข้าที่บริเวณใบหน้าของนายนิกรสิทธิรักษ์

อกจากนี้ระหว่างที่มีเหตุชุลมุนกัน

กู้ภัยสมาคมกู้ภัยลำปาง
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลลำปาง
เพื่อรักษาชีวิตต่อไปนะครับ
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ที่จังหวัดตากนะครับ
เกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายหนุ่มอายุ สิบเก้า ปีจนสลบ
ขณะที่แฟนสาวที่พยายามเข้าไปช่วยก็ถูกทำร้ายจนปากแตก
หลังเดินออกมาจากคอนเสิร์ตของคุณปูพงศิษย์เช่นเดียวกัน
เท่ากับสองเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับกรณีคุณปูพงศิษ
ไปจัดคอนเสิร์ตไปจัดร้องเพลงซึ่งจริงก็ไม่เกี่ยวกับวงของเขาหรอกนะ
มันเกี่ยวกับคนที่ไปดูและเหตุทะเลาะวิวาสเป็นเหตุส่วนบุคคลนะครับ

แต่ว่าปากเนี่ยทั้งเจ็บนะครับ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าไปช่วยโดยด่วน
ส่วนคนที่นอนอยู่ก็คือตัวผู้ชาย

ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายนะครับ
ก็เป็นภาพขณะที่หน่วยกู้ภัยระแหงอพรเทศบาลเมืองตาก
รีบรุดเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทั้งสองคนนะครับ
ผู้บาดเจ็บทั้งสองคนถูกรุมทำร้าย
ขณะที่เดินจะไปขึ้นรถกลับบ้าน
หลังจากชมคอนเสิร์ตปูพงศิษยคัมภีร์
มาแสดงภายในงานสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
และงานกาชาติจังหวัดตากนะครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าขณะที่ผู้บาดเจ็บทั้งสองคน
ซึ่งเป็นแฟนกันเดินออกมาจากภายในงาน
เพื่อจะมารอเพื่อนบริเวณริมถนนมหาทัยบำรุง
หน้าสนามกีฬาเทศบาลเมืองตาก
จู่ก็มีวัยรุ่นกลุ่มใหญ่ประมาณ สิบถึงสิบห้า คน
ออกมาจากรั้วเวทีคอนเสิร์ตเช่นกัน
แล้วก็ได้วิ่งกรูกันเข้ามารุมชกต่อยเลย
ร่างของผู้ชายซุดลงไปกองกับพื้น
แล้วก็ยังถูกกระทืบซ้ำศีรษะแตกนอนสลบแน่นิ่งนะครับ

แฟนสาวอายุสิบเก้าปีได้พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือแฟนนุ่ม
ทำให้เธอนั้นถูกทำร้ายร่างกายไปด้วยนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าโดนอะไรแหละจนปากแตกแล้วก็ฟันหักหลายซี่นะครับ
จากการตรวจสอบล่าสุดผู้บาดเจ็บทั้งสองคนได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ
แต่ก็ไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดี
และตำรวจยังไม่สามารถนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษได้
ว่าอาจจะเกิดจากการเขม่นกันภายในงานคอนเสิร์ต
แต่ก็ไม่สามารถทะเลาะวิวาดกันในงานได้นะครับ
เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแน่นหนา
เมื่อเดินออกมาภายนอกจึงมีการรุมทำร้ายร่างกายอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ